ที่แบบเป็นตุ่มตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดเลย
เนี่ยพระพุทธรูปแปลก หรืออะไรไปเกาะ

งี้เหรอ นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า

พระพุทธรูปก่อนเอาเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขหน่อยนะ

ประดิษฐานอยู่หลังพระอุโบสถในวัดโบดการร้อง

แล้วเม็ดตุ่มที่ผุดขึ้นมาเต็มองค์นี่แหละ
คือความแปลกเมื่อก่อนมันไม่มี
ทีนี้พนักงานเทศบาลตำบลท่าช้าง
อย่างนายพรชัยเทียนกระจ่างบอกว่า
ทางวัดแจ้งว่าจะมีงานบวชนาค

หันไปเห็นพระพุทธรูปแปลกองค์นี้

อย่างพระครูชนละเขตพิทักษ์เล่าให้ฟัง

เป็นพระประจำประจำวันเกิดวันศุกร์

เป็นพระพุทธรูปผิวเรียบไม่มีตุ่มขึ้น

แล้วมีชาวบ้านเขาจุดทูบเสี่ยงทาย

ขอดูหน่อยเลขเห็นเป็นเลขอะไรคุณผู้ชม

หรือสี่เก้าห้าหรือเปล่า ครับ
เนี่ยค่ะเออ โอ้โห
อ่านคอมเมนต์เรื่องข้าราชการนี่สนุกจังเลย คุณผู้ชม เออ ใช่ไหมเหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อน

ชาวบ้านไปขอโชคจากร่างกุมารทอง

ประสาทบุญสถานอำเภอเมืองพิศนุโลก

ก็มีกลุ่มชาวบ้านมาร่วมพิธีสวดอภิษฐรรมศพ

ให้กับร่างกุมารทองทั้งแปดร่าง

ผู้ใหญ่ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยอีกสามร่าง

เขาฟ้ากว่าสี่ร้อยหลุมเพื่อนำมาทำความสะอาดครับ

บางคนตาดีตาดีบอกเห็นเลขสองตัว
โผล่ขึ้นมาบริเวณหน้าผากของร่างกุมารทองด้วย

แล้วแต่ตาคนละมั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิฝากเชิญชวน

มหากุศลได้ครับไปจนถึงยี่สิบธันวาคมนี้เลย

เขาทำพิธีเปิดบวงสวง
เปิดทรัพย์บวงสวงเปิดทรัพย์ครับ
คุณผู้ชมนี่ครับเปิดที่ไหน

หมื่นแก้วเจ้าของบ้านเลขที่หนึ่ง

บ้านหนองโดนตะบนนาโพอำเภอกุฎ

ทำพิธีบวงสวงนะครับไหว้จอมปลวก

เหมือนพญานาคเลยนะครับมาให้โชคให้ลาบ

นางสาวสวภาเล่าบอกว่าจอมปลวกนี้นะครับ

ใกล้กับกอไผ่สูงเมตรยี่สิบ
ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวด

ขอเลขนะครับได้เลขตามไหนฮะ

นี่ตัวเลขข้างบนอะไร

ที่นครปฐมนะคะทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคกับอาจารย์แป๊ะ
แล้วพอเสร็จพิธีดูผู้หญิงคนนี้ให้ดีมีอะไรคะ เป็นไร แม่จะได้ฝันถุงให้ล่างหน่อย โอ้ยลางมันจะฟังกูไหม
มันรู้หรือเปล่าว่ากูคือใครอะ
ผู้หญิงคนนี้วัยเบนเจอร์เพศด้วย
อาจารย์แป๊ะทำพิธีทุกวันก่อนวันออกสลากเนี่ย

เสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนี้เกิดอาการแปลก
แล้วก็ยืนหลับตาตัวสั่นยกมือพนมแบบนี้แล้วก็ร้องไห้ส่งเสียงดัง
คนที่ไปร่วมพิธีก็เลยขอให้หยิบเงินขวัญถุงเพื่อความเป็นสิริมงคล
ด้านหน้าองค์หลวงปู่ทวดซึ่งองค์ในร่างของผู้หญิงคนนี้ก็ปัดธนบัตรออกมาใบหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเธอกลับมาเป็นปกติอ้าวทีนี้จะดูอะไรดีล่ะคุณผู้ชม
ก็หยิบแบงค์นั้นนั่นแหละเอาแบงค์นั้นมาดูแล้วเห็นเลขอะไรบ้างที่แบงค์
โหยนี่ปัดมาแล้วเห็นชัดไหมอะ โอ้โหยากเลยตัวเล็กเหลือเกินพี่น้ำแข็ง
แล้วต้องต้องตะแคงคอมองอีกนะ โอ้โหแต่เล็บสวยดีนะ
เอ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ อืม ครับ ไปที่สุพรรณบุรีวัดไผ่แขกคุณผู้ชม
ฮะก่อนวันลอตเตอรี่ออกเมื่อวานนี้ ไปไปกันเยอะเลยนะ
เขามีสาธุชนที่นับถือหลวงปู่ดูสิตเจ้าอาวาสวัดเนี่ยมารอลงเลขยันฝ่ามือ
แล้วบางคนก็เอาโฉนดที่ดินมาด้วยอยากขายที่ให้ได้ค่ะ
ให้หลวงปู่เขาแช่งโฉนดจะได้ขายได้ตามความเชื่อครับ
นี่อันนี้ตอนลงยันที่ฝ่ามือครับ เห็นเป็นเลขอะไรอะเมื่อกี้นี้โอ้ไม่ทันนะแดง
เหมือนจะสี่สามแปดนะแล้วก็เลขท้ายธนบัตรรับขวัญอ่านี่นี่นี่สี่เลขไทย
ขวานี่สามมั้งเนี่ยสามเออเนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชมลองจดกันไปดู
แล้วก็มีเลขท้ายธนบัตรรับขวัญด้วยครับเป็นเลขอ่าเป็นเลขไทยเหมือนกัน
เอาเป็นเลขอาราบิกสองสองศูนย์ส่วนนักเสี่ยงโชคจากจังหวัดกาญจนบุรี
ครั้งที่ได้จากพ่อขุนช้างก็เลขเบิ้ลนี่แหละ
ส่วนเจ๊กุ้งเจ๊กุ้งก็เป็นอีกคนที่มาขอโชคในงวดที่แล้วครับ
แล้วก็ถูกเลขท้าย ไปสองใบแล้วก็นำพวงมาลัยดาวเรือง
แล้วก็ไข่เค็มเก้าสิบเก้าฟองมาถวายหลวงพ่อห้ามจน
ครับ แล้วก็ทำการล้วงไหครับจับเลขปิงปอง ได้เลขอะไรอะพี่

ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้รับฟังทางบ้าน
จารณากรรมการท่านนี้ นะฮะท่านนี้สักท่านหนึ่งสักตัว หนึ่ง นะครับ เออนี่ฮะหน้าตาน่ารักไหมดอมอย่างนี้แต่ว่า เป็น อ๋อเหรอ นี่แหละครับคุณผู้ ชมครับ นี่ฮะได้เลขตามนั้นนะ เออ ครับโอ้ทรงดีมาก เออ น่ารัก เออ ค่ะ อาเออ ชิบะชิบะ พันธุ์ญี่ปุ่นนะ

ทางของไอดอลด้านตัวเลขหรือเปล่า ลองดูกันหน่อยเลยค่ะครับ
เริ่มกันที่เจ๊นุกก่อนเลยเจ๊นุกมาเป็นอะไร
มาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ เอออ่าอ่าอ่า โอ้ แปดมาเน้น
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ตามขึ้นหน้าจอเลยอะ แต่เซเว่นก็เยอะนะ
คุณผู้ชมแปดสามเจ็ดอันนี้เป็นเลขสามตัว
แล้วก็เจ็ดหกหนึ่งแล้วมีเขียนเลขนี่นี่
คือหนึ่งหกด้วย ระวังไว้ ใช่ค่ะ ระวังนี่เขาบอกระวัง
เจ๊นุกแล้วเจ๊ฟองเบียร์บ้างค่ะให้แนวทางเหมือนกัน
เป็นเลขศูนย์ตัวใหญ่แบบนี้แล้วก็จับคู่ให้อะอ่า
เรียงไปเลยศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ส่วนเลขสามตัวก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนะคะ ห้า ศูนย์
แล้วก็มีการจุดทูปมหารวยดูเลขทูปหน่อยซิเป็นอะไร
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเอาจริงนะที่ผ่านมาก็ยุ่งกับงานแต่งที่เพิ่งผ่านไปใช่ไหม
แต่ว่าแน่นอนเลขแนวแนวทางตัวเลขก็ต้องมีก็ต้องมาเขียนเอาไว้แบบนี้ค่ะ
รัฐบาลไทยให้มาสี่เลขนะ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า อ้าวก็ลองไปสลับจับคู่ดูอ๋ออีกคนนึง
อีกคนนึงก็หมอไก่ค่ะพอพาทินี เลขมหาทักษาลองแคปไว้
แล้วไปสลับจับคู่กันดูนะคะ เมื่อกี้เธอพูดงานแต่งงานแต่งใคร?
งานแต่งนี่ไงแม่น้ำหนึ่งนะ อ๋อเหรอ